จากช้างไปดูเรื่องของควายกันนะคะสำหรับพี่คล้าว สองพันสิบแปดค่ะครับ
พี่คล้าวคนนี้เนี่ยโด่งดังมาจากการเซลฟี่คู่กับเจ้าควายตัวหนึ่ง
ที่หน้ามันยิ้มเนี่ยนี่แหละ
โด่งดังประมาณนึงแต่มาโด่งดังยิ่งกว่าจากกรณีที่เรียรายเงินขอถ่ายควาย
ทำไปทำมากลายเป็นเรื่องโอละพ่อเพราะเจ้าของควายตัวจริงออกมาบอกว่า
ควายนี้ไม่ใช่ของพลีคล้าวเป็นการเล่าเรื่องแบบผิดเพี้ยนเพื่อเอาเงินไปซื้อควาย
สุดท้ายแล้วนะคะก็ต้องมาที่สอนอรับทราบข้อกล่าวหาสี่ข้อหาด้วยกันค่ะ
พี่คล้าวคนนี้หรือว่านายสุรัตน์แพ่วเกรดนะคะก็เป็นชาวจังหวัดชัยนาท
เจ้าของภาพควายยิ้มที่เป็นขวัญใจชาวโซเชียลจนได้ฉายาพี่คล้าว สองพันสิบแปด นี่แหละ
ก็มา กับนายรัชพลศิริสาครเมื่อวานนี้นะคะเป็นทนายความค่ะ
มาพบกับพนักงานสอบสวนสนคันนายาวพร้อมกับรับทราบข้อกล่าวหาสี่ข้อหา
ประกอบไปด้วยช่อกงประชาชนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์
พรบควบคุมการเรียรายเงินและฟอกเงินโอ้โหโดนฟอกเงินด้วยนะ
โดยเขาขอเลื่อนพบมาสามวันแต่สุดท้ายก็มานะคะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเจ้าทองคำเจ้าควายเนี่ย
ตำรวจเขาไปรับตัวมาเพราะว่าต้องอายัดมันเป็นของกลาง
มาอยู่ที่สอนอค่ะเขาบอกว่าวินาทีที่
ทั้งลูบหัวแล้วก็หอมมันด้วยความคิดถึงนะคะ
นายสุรัตน์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็นำหลักฐานสลิปการรับโอนเงินจากกลุ่มเพื่อน
รวมถึงเอกสารจากอายการจังหวัดชัยนาธ
ยื่นให้กับพนักงานสอบสวนยืนยันความบริสุทธิ์
และขอรับตัวเจ้าทองคำกลับไปเลี้ยงดูด้วย

ในการโพสต์ข้อความเรียรายเงินจากสาธารณชน
โดยเฉพาะการใช้คำว่าถ่ายชีวิต
แต่โลกโซเชียลเนี่ยตีความกันไปเอง
ส่วนเงินที่ได้รับบริจาคมาเนี่ย

เพื่อจ่ายค่าซื้อควายจากนายกอบตศุกร์เดือนห้าจริง

แม้แต่สลึงแดงเดียว
อะไรดีๆจะได้เกิดขึ้นแล้วกลับไปสร้างความสุขให้คนได้เห็นเหมือนเดิม พี่สุ รัตน์วันนี้เรามาเรามาชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งสี่ข้อหาเลยปะคะ คือเจตนาพี่จริงๆตั้งแต่ ความ ดีต้องมีนะครับ ครับ คือผมอยากสร้างรอยยิ้มให้คนที่เคยเห็นอยู่ให้รักษาคู่ไว้เหมือนเดิม เราอยากอนุรักษ์ควายครับผมอืม
เป็นชาวนาผมก็อยากเลี้ยงควาย

อยากให้ชุมชนมีความสุข
ให้เด็กได้มาวิ่งเล่นกัน

คือในการในโพสต์ผมไม่เคยโพสต์คำว่าไทย

แต่มันคือแค่ตอนที่สื่อมาสัมภาษณ์ผม
ก็แค่ไม่คิดว่าหลุดคำพูดไป
แต่ผมตั้งใจแค่ว่าการใส่เนี่ย

ไม่มีการขายไปไหนให้อยู่กับเราตลอดไป

เพื่อแบบเพื่อนจะได้ว่าเออ

ไม่มีการขายต่อไปไหนได้
แล้วก็สร้างรอยยิ้มอนุรักษ์เขาไปเล่นเขาไป
ใช้ประโยชน์จากมูลสัตว์เขาอะไรเขา
คือตัวนายสุรัตน์เนี่ยเขามองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร
ที่หลายคนตีความเข้าใจกันไปคนละทิศคนละทาง
เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวง

ก็พูดซื่อว่าก็อยากจะขอเรียกรายเงินหนึ่งแสนมาช่วยควาย
ช่วยให้เขาได้อยู่กับเจ้าทองคำอืมพันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับการผู้กำกับสนคันนายาวก็บอกว่าก็ขอบคุณที่นายสุรัตน์
ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนนะคะหลังจากนี้จะรวบรวมข้อเท็จจริง
ตามที่นายสุรัตน์ให้การแล้วก็ปล่อยตัวนายสุรัตน์ไป
แต่กำชับนะคะว่าอย่าหนีนะห้ามหนีนะแล้วก็ห้ามเข้าไปเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานด้วย
แล้วขั้นตอนต่อไปจะเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยเรื่องควายของกลางต่อไปนะคะว่า